ขออนุญาตนะครับให้ทางท่านอายการนะครับวันนี้ท่านอายการ
ก็ก็มาร่วมด้วยนะครับที่จะให้คำปรึกษาทางด้าน
กฎหมายครับเชิญครับ ขอเชิญท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับ
ท่านเนติคุบนพคุณครับ ครับขอบพระคุณครับเอ่อเรียน
ท่านผบตรท่านรองผบตรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
และหัวหน้าส่วนท่านสื่อมวลชนนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ
จังหวัดและคุ้มครองสำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิ
และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
มีความประสงค์นะครับแล้วก็มีความเต็มใจอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายนะครับให้คำปรึกษาในส่วนที่เกิดขึ้นต่อไป
ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกหรืออะไรก็ตาม
หรือเกี่ยวกับกฎหมายด้านต่างๆนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เรา
ยินดีให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษานะครับ สำหรับเบื้องต้น
ผมขอ กล่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต่อไปก็จะให้เรื่องเกี่ยวกับท่านพมจนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้เสียชีวิตครับ เชิญเลยครับท่านพมจจังหวัดครับ
ค่ะเรียนพี่น้องประชาชนนะคะรวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
ท่านจุติไกรฤกษ์ได้แสดงความห่วงใยนะคะได้มีการสั่งการอย่างเร่งด่วนนะคะ
ให้รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ลงพื้นที่นะคะ
พร้อมกับระดมนักจิตวิทยาจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นอุดร
หนองคาย อ่าเลยขอนแก่นนะคะมาร่วมด้วยและก็ประสานกับอ่า
ธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะในการเยียวยาสภาพจิตใจของครอบครัว
ผู้เสียชีวิตเนื่องจากว่าเป็นเหตุที่อ่า
สะเทือนขวัญแล้วก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวในขณะนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะสิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วน
ก็คือการเยียวยาสภาพจิตใจนะคะในส่วนในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะคะ
ในการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นนะคะเราก็จะอ่า
ได้ดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะถ้าเป็นครอบครัวก็จะช่วยเหลือในเรื่องของ
เงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะในภาวะฉุกเฉินนะคะ
สงเคราะห์เด็กในครอบครัวตามระเบียบของพวกเราต่อไปค่ะ
เชิญท่านยุติธรรมจังหวัดนะครับ
ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
สำหรับกระทรวงยุติธรรมนะคะได้มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ โดยดิฉันนะคะในนามสำนักงาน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
ผู้เสียหายจำนวน หนึ่งแสนบาทต่อรายนะคะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะจะได้รับค่ารักษาพยาบาล
จ่ายตามจริงนะคะและยังมีค่าขาดรายได้นะคะ
วันละ สามร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ

ตามที่แพทย์ได้ประเมินอาการ

นี้ก็จะมีการรับคำขอที่นี่ในช่วงเช้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปสื่อมวลชนมีข้อสักถามไหมครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ รับราชการมาประมาณ มาอยู่ที่สนยานนาวาปีห้าหกนะครับ
แล้วก็ อยู่โรงพักหนึ่งแล้วก็มาย้ายมาที่นี่นะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับเมื่อปีหกสองนะครับ
แล้วมี ท่านผู้กำกับได้ เห็นพฤติกรรมที่
ไม่ได้ ว่า

ไปดำเนินการนะครับ แล้วก็ไป พบว่าแล้วก็ตรวจเลยมั่นใจว่าเขา ก็เลยให้มีการดำเนินคดีครับผมดำเนินคดีระหว่างการจับ

ในข้อหาครอบครองยาเสพติดนะครับเราก็ได้ให้ออกราชการไว้ก่อน เพิ่งมีคำสั่งทางวินัยไล่ออกไปเมื่อประมาณ ไม่นานมานี้นะครับ
มิถุนานะฮะ ก็เลยแต่ว่าออก
ไปแล้วตั้งแต่เดือนให้ออกไว้ก่อนตั้งแต่เดือนมกราต้นปีนะครับ เอ่อผู้กับ ท่านอะไร ทำทำ เป็นสิบเวรฮะเป็นเป็นสิบเวรสิบเวรไม่ไม่ได้เกี่ยวยา
ไม่ได้เกี่ยวกับชุดเดียว เป็นสิบเวรนะฮะ

ก็ก็คงหลักก็ คือวันที่เจ็ดคือวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะไปขึ้นศาลแล้วก็อาจจะมีการเริ่มเกี่ยวกับเรื่อง
พอคนที่ หลังจากให้ออกมาแล้ว

ก็อาจจะมีการ หลอนด้วยนะครับก็ประกอบกัน

ก็เกิดเหตุนะครับมาเกิดเหตุที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนนะครับ
เราไล่ไปจนถึงบ้านตัวเองนะครับ ตรวจสอบต้นเป็นที่เขา

มนะ เป็นปืนส่วนตัวนะปืนส่วนตัว ครับ อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
เพราะว่าวันนี้เพิ่งเกิดเหตุนะครับ
แล้วเราก็จะ ดู รายละเอียด

แล้วก็เรื่องต่างทั้งหมดเรื่องราวนะครับ

ที่เราจะมี ใครก็ตามเนี่ยใครที่มีลักษณะของเป็นคนที่

โดย สังคมรอบข้างด้วย

ให้ไปสู่การไปบำบัดให้ได้นะครับ
เพื่อจะได้ไม่ให้มีการโอกาสมาก่อเหตุนะครับ
เรื่องนี้ก็จะเอามาเป็นบทเรียนนะครับ
หลังจากนี้เสร็จแล้วเราก็ถอดบทเรียนว่า
เราจะมีมาตรการป้องกันเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกซึ่งเราก็ยังไม่ได้พูดคุยลงรายละเอียดในเรื่องต่าง
แต่ว่าต่อไปการปฏิบัติงานของตำรวจเนี่ย
เราก็จะมีการทำงานให้รวดเร็วนะครับ
โดยเฉพาะการปิดล้อมคนร้ายในลักษณะที่มีการคุ้มข้างต่างๆเนี่ย
เราก็จะพยายามจะให้แต่ละพื้นที่เนี่ย
มีความพร้อมในการปฏิบัติการเข้าไประงับเหตุได้เลยนะครับ
ช่นปิดล้อมจับกลุ่มหรือว่าถ้าคนร้ายต่อสู้หรือมีอาวุธปืนเนี่ย
ก็ต้องมีการดำเนินการตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับจะอาจจะ
ระหว่างที่รอชุดเพิ่มเติมมาเนี่ย
ชุดปฏิบัติการในพื้นที่หรือชุดจังหวัดเนี่ยต้องมีความพร้อม ในการที่จะทำงานในด้านนี้นะครับ
ในระดับจังหวัดเขาทำกันโดย ทำกันไว้เลยนะครับหลังจากแจ้งเหตุมานะครับ
คือหลังจากมีการกว่าจะแจ้งเหตุเนี่ย
เบื้องต้นเขาตกใจมากนะครับกว่าจะมีการ หนีไปได้นิดเดียว
บางคนหลุดรอดเนี่ยกว่าจะแจ้งเหตุกว่าจะตำรวจกว่าจะมา
เพราะพื้นที่เป็นที่ชนบทนะฮะก็ต้องใช้เวลานะครับซึ่ง
เราก็ทำให้รวดเร็วที่สุดแล้วเพียงแต่ว่าเรานำบทเรียนต่างในวันนี้
มาดูว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างไรในการปิดล้อมคนร้าย
หรือว่า เวลามีคนร้ายจะหลบหนีต่างเราจะมีวิธีการในรับมือให้ได้มาก

คือบังเอิญทราบว่าบ้าน ของ ผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อาจจะเป็นไปได้ว่าที่นี่มันมีเข้ามาเพราะว่าใกล้บ้านเขาอยู่แล้วนะครับ
การ ที่จะก่อเหตุต่าง

นะครับขอเวลาตรวจสอบข้อที่จริง ไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ก็จะนำไปสู่บทเรียนนะครับในการครั้งต่อไปนะครับว่า
อันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าเขาเป็นอดีตตำรวจ
แต่ว่าเราก็มีการ พิสูจน์แล้วว่าเราก็ไม่ได้ปกป้องต่างเนี่ย
เราก็มีการไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มตั้งแต่ต้นต้นปี
หลังที่เรารู้แล้วก็ให้ออกไปก่อนนะครับ ให้ออกไปก่อนก่อนที่ ครับผม นะฮะ นะฮะ แน่นอนผบตรได้มีการตอบคำถามสื่อมวลชนมากมาย